มี นักอ่านภาษากายท่านหนึ่งเนี่ยเขาเขาถอดภาษากายของคุณพิธา
แล้วก็บ่งบอกเลยค่ะว่าปฏิกิริยาของคุณพิธาที่ถ่ายทอดผ่านทางภาษากายเนี่ย
มันบ่งบอกถึงอารมณ์และความรู้สึกที่เขาต้องการจะสื่อยังไง

คือตั้งแต่ตอนที่คุณพิธาพูดแล้วนะหลายคนบอกเหมือนเสียงอะมันมี
มันเป็นเสียงที่เหมือนพยายามจะควบคุมเสียงไม่ให้สั่น
มันมีอารมณ์มันเต็มไปด้วยความรู้สึก
แต่จังหวะที่ชูบัตรแล้วก็วางลงตรงนี้ค่ะ
ทันตแพทย์อภิชาติลีนานุรักษ์หรือหมอมด
ซึ่งเป็นผู้ที่สนใจศาสตร์ด้านภาษากาย
ทวิตเรื่องนี้เอาไว้นะคะบอกว่า
เมื่อวานนี้คุณพิธาเนี่ยกล่าวคำอำลาสภาด้วยท่าทางเม้มปาก
เดี๋ยวเราดูกันนะคะถ้าทางเม้มปากเนี่ยตรงนี้
คุณหมออธิบายบอกว่านั่นคือหมายถึงกำลังกลั้นอารมณ์ในเชิงลบอยู่
อารมณ์เชิงลบเนี่ยก็อย่างเช่นโกรธคับข้องใจผิดหวัง
คืออารมณ์เชิงรบนะคะสสก้าวไกลที่นั่งอยู่รอบๆเนี่ย
คือถ้าสังเกตดูก็จะมีท่าทีในลักษณะเดียวกัน
ซึ่งหลังจากที่หมอมดเนี่ยโพสต์ไปก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจคุณพิธา
เป็นจำนวนมากนะคะบางคนก็บอกว่าตอนคุณพิธาวางบัตรเนี่ยก็รู้สึกได้นะคะ
สสรู้สึกได้ถึงอารมณ์โกรธประมาณว่าถ้าเป็นคำพูดก็ประมาณว่า
อยากได้นักก็เอาคืนไปอะไรอย่างนี้นะคะ
บางคนก็ให้ความเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่
ย่อมมีอุปสรรคหนักเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
ย่อมจะมีอุปสรรคหนักๆแบบนี้เสมอบางหลายๆคนเนี่ยก็ให้กำลังใจบอกว่า
อย่าเพิ่งหยุดสู้ขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไป
แม้แต่นะคะป๋าเต็ดยุทธนาบุญน้อมนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
บอกว่าคนดูทางบ้านก็เม้มเหมือนกันครับเนี่ยค่ะ
หลายๆคนก็บอกอย่าเพิ่งหยุดสู้นะคะขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปค่ะ